เพราะคุณบรรหารนั้นได้พัฒนาจังหวัดสุพรรณบุรี
มีการเจริญอย่างต่อเนื่อง
จนได้รับการขนานนามว่า
สุพรรณบุรีก็เหมือนกับบรรหารบุรี

ย้อนกลับไปดูผลงานความสำเร็จ
และความประทับใจที่เกิดขึ้น

ติดตามจากรายงานโดยทีมข่าวการเมืองไทยรัฐทีวีครับ
พิพิธภัณฑ์ลูกหลานพันมังกรหรืออุทยานมังกรสวรรค์
นับเป็นผลงานชิ้นล่าสุดที่นายบรรหารศิลปอาชาสร้างขึ้น
ขณะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบเอ็ด
ตั้งอยู่ภายในบริเวณสารเจ้าพ่อหลักเมือง
เพื่อนำเสนอเรื่องราวประวัติศาสตร์ของอรยธรรมจีนที่ยาวนานถึง ห้าพัน ปี
เป็นอนุสรณ์ความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบ ยี่สิบ ปีในปี สองพัน
บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่ยุคหวงตี้จนถึงราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นราชวงศ์สุดท้าย
และประวัติความเป็นมาของชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทย
ซึ่งบรรพบุรุษของเขาก็ถือเป็นหนึ่งในคนจีนนับล้านคน
ที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร
หรือจะเป็นบึงน้ำธรรมชาติเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่
ในชื่อบึงฉวักเฉลิมพระเกียรติ
สถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่มีความหลากหลายทางชีวภาพของพันธุ์สัตว์และพันธุ์พืช
อย่างอุโมงปลาที่รวบรวมพันธุ์น้ำจืด น้ำเค็มและพันธุ์ปลาสวยงาม
เพื่อเป็นสถานที่ศึกษาพฤติกรรมสัตว์น้ำ

สัตว์ป่าบึงฉวากได้รับการประกาศให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์
ซึ่งรวบรวมสัตว์ป่านานาชนิดให้ได้รับชมศึกษา
ถ่ายทอดกันให้ความรู้การเพาะเลี้ยงสัตว์

ที่สามารถสัมผัสได้อย่างเข้าถึง
ท่านนั้นจะใส่หัวใจเข้าไปในงาน

เพราะฉะนั้นพระท่านเองจะมองคาดมอง ไปข้างหน้า
ว่าอะไรที่ควรจะทำเป็นแบบอย่างเป็นพื้นฐาน

ท่านเป็นแบบอย่างของนักพัฒนาที่ดีมาก
เพราะท่านเองนั้นท่านวางแผนงาน
นอกจากวางแผนงานแล้วท่านมาติดตามแผนตลอดเวลา
ไม่ใช่ปล่อยหรือว่าได้แต่สั่งงานมาแล้วก็ทำคงไม่ใช่
แต่ท่านจะมาตรวจและติดตามรายละเอียดการทำงานอยู่ตลอดเวลา
แล้วท่านจะมีแผนกรอบของการทำงาน
ทุกอย่างนะครับว่า อีกอาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวมามาตรวจงานแล้วก็ติดตามงาน
แล้วก็มาสอบถามปัญหาความคืบหน้า
ว่าตรงนี้ติดขัดปัญหาอะไรบ้าง

ไม่ได้ปล่อยให้ปัญหานั้นมันคลาคสังจนเกิดอุปสรรค

อีกสิ่งที่อยู่คู่กับชาวสุพรรณบุรีคือหอคอยบรรหารแจ่มใส

ตั้งตรงานอยู่ไม่ห่างจากอุทยานมังกรสวรรค์
เป็นหอคอยแห่งแรกสูงที่สุดในประเทศไทย
อยู่ท่ามกลางสวนเฉลิมพัทรราชินี
งดงามไปด้วยดอกไม้สีสันสดใส
ภายในยังมีพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็ก
ซึ่งรวบรวมผลงานของนายบรรหาร
เรื่องราวของนายบรรหารตั้งแต่ครั้งเยาวัย
เข้าสู่ตำแหน่งสูงสุดทางการเมือง
ยังถูกถ่ายทอดอยู่ภายในหอเกียรติยศบรรหารศิลปอาชา

ตระหนักถึงการทดแทนคุณแผ่นดิน
เมื่อประสบความสำเร็จในชีวิต
นี่เป็นเพียงเศษเซี่ยวของสิ่งที่มังกรสุพรรณ
รังสรรค์ไว้ให้คนรุ่นหลัง
ในฐานะผู้นำการพัฒนา
เพื่อนำไปเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิต
ให้มีความมั่นคงและมีคุณค่า
เป็นไปตามคำอธิษฐานสมัยยังหนุ่ม
ที่ให้ไว้กับสารเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี

จะกลับมาพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญ
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน